ควายหายควายหายนะฮะเจ้าของต้องตามเลย
และที่ต้องตามเพราะว่าควายตัวนี้มันมีลักษณะพิเศษคุณ
มันเป็นควายชนเขาใหญ่เลยที่สำคัญนะตัวมันสีขาวเลย
ควายเผือกและเรียกว่าเจ้าหางด้วนเพราะเป็นควายเผือกหางด้วนด้วยนะฮะ
ทีนี้เจ้าของเห็นมันหายไปก็เลยต้องไปหาเอง
ด้วยการไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดว่าใครเอาเจ้าหางด้วนหรือว่าเจ้าเผือกนี้ไป
ไปเห็นแบบนี้คุณ รถกระบะนะฮะ ขนเจ้าหางด้วนเนี่ยขึ้นหลังรถ เออนี่ โอ้โห
แล้วก็เดินทางไปไกลคุณกว่าร้อยกิโลเมตรโอ้โหนะฮะ
ก็มีการแชร์ภาพในเฟซบุ๊กตามหาควายเผือกที่หายไป
บอกว่าควายเผือกลักษณะเด่นกระดานเขาเขาใหญ่
นี่เขาเป็นควายชนใช่ไหมกระดานเขาก็คือตัวเขานี่แหละ
ใหญ่หางกุดถูกลักไปเมื่อวันที่เก้ามีนาคม
ใส่รถกระบะแคปใส่คอกเหล็กแล้วก็ทีนี้เจ้าของควายก็ให้เบอร์ติดต่อกลับ
เผื่อว่าจะมีใครแจ้งเบาะแสนะครับแล้วก็ทีนี้มีลูกเพจต่าง
เขาก็ช่วยกันแชร์ตามหากันใหญ่เลยนะฮะ
เจ้าของควายก็คือคุณจุธามาสเพ็งศรีอายุยี่สิบแปดปี
เล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าเผือกที่หายไปมันชื่อเจ้าขาวปานเพชร

แล้วก็เมื่อช่วงเช้าของวันที่เก้ามีนาคม
ได้นำมาผูกไว้ให้มันกินย่าที่ท้ายบ้านทับรั้ง
อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชศรีมา
เวลาประมาณสิบเอ็ดโมงเช้าจะพาควายไปกินน้ำ
แต่โอ้โหจะมาเอาเชือกออกเอ้าควายหายไปนะครับ
และชาวบ้านบอกว่ามีรถกระบะสีบรอนเนี่ย
มาบรรทุกควายขับลัดเลาะไปตามป่า
ทีนี้ครับคุณจุธามาศก็เลยต้องรีบแจ้งความ
ไว้ที่สพพระทองคำออกตามหาควายพร้อมกับตำรวจ
สอบถามชาวบ้านแล้วก็ขอดูวงจรปิดตามร้านค้า
จนพบเบาะแสนี่แหละครับนะว่ามีรถกระบะ
แล้วก็มีควายอยู่หลังรถขับไปทางอำเภอบัวใหญ่
ทีนี้ต้องขับรถตามกันไปนะครับ
จนกระทั่งบ่ายโมงของวันที่สิบมีนาคม
คนที่เอาควายไปโทรศัพท์มาบอก
บอกว่าตอนนี้ได้ผูกควายทิ้งไว้ที่ข้างวัด
ดอนหันกุดจอกอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ซึ่งห่างจากบ้านไปร้อยกิโลเมตร
ทีนี้คุณสุธามาศก็เลยต้องรีบไปรับควายกลับ
ก็เจอแล้วนะเจอควายเผือกนะครับ
ตำรวจทีนี้ต้องนำตัวผู้ที่นำควายไป
มาสอบปากคำที่สพพระทองคำด้วย
ว่านำควายของคุณจุธามาศ
ขึ้นรถแล้วขับไปจะเอาไปไหน
ฟังเสียงของคุณจุธามาศสักนิดหนึ่งนะครับ
ไปหมดเลยเส้นทางที่เขาไปคือเข้าป่าไปหมดเลย ที่เราไปขอมานี่คือกล้องตามร้านค้าที่ชาวบ้าน
ก็ติดไว้เฉยอย่างนี้ค่ะก็คือเราก็ไปขอความร่วมมือจากชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยตามหา เนี่ยเจ้าของควายเขาบอกเขาไม่เชื่อหรอกนะ

แต่ทีนี้คนที่นำควายไปก็บอกว่า
ผมไม่ได้มีเจตนาขโมยนะ
แต่ทีนี้มีคนนำควายตัวนี้มาผูกไว้ที่หลังร้านหลายวันแล้ว

ก็มาต่อว่าเขาซะงั้นนะครับ
เขาก็เลยตัดสินใจนำควายขึ้นรถ

ก็เลยขับรถไปเรื่อยนำไปผูกไว้
ข้างวัดรอเจ้าของมารับควาย

ใช่คืองงสิถ้าเกิดว่าจะเอาไปคืนเจ้าของจริง
ต้องรู้ก่อนไหมล่ะว่าเจ้าของอยู่ตรงไหนจะได้ไปถูก

ก็จะเอาควายตัวนี้ไปถวายวัด
ไม่ตั้งใจจะเก็บไว้เองหรอกนะฮะ
เอาฟังเหตุผลเขาหน่อยละกันครับ
แต่น้องเขาเรียกเยอะพี่ไม่มีเงินแม้แต่ค่าไฟพี่ยังติดเขาบอกว่าถ้าไม่ได้แสนเขาก็จะให้ติดคุกถ้าอย่างนั้นพี่ก็ต้องต้องยอมสู้อะค่ะเพราะพี่ไม่มีเจตนาที่จะขโมยควายเขาเลย

พี่ยืนยันว่าเอาควายไปเพราะว่า
จะจะให้น้องเขาตามไปไง

เอาควายไปอย่างนี้มันจะมีความผิดอะไรไหมครับ

อืมโอเคครับพี่

จะถวายวัดค่ะจะถวายวัดตรงนั้นเลยแล้วใครมาตามก็จะบอกกันเลยว่าอยู่วัด ค่ะนี่คือจุดประสงค์ที่แท้จริง อ่า

ตำรวจก็เกาหัวเหมือนกันว่ามันยังไง
ฟังขึ้นไหม เหตุผลของแต่ละฝ่ายยังไงดี

ทั้งเจ้าของควายแล้วก็คนที่เอาควายไป
ว่าจะยังไงดีตกลงแล้วเจ้าของควาย

แต่ว่ามันเป็นค่าเสียเวลาที่ต้องตามหาควายของเขา

ก็จะชดใช้ค่าเสียเวลาต่างนานาให้
ส่วนนี้คุณจุธามามาชี้ให้ดูว่า

อาจจะเป็นเพราะว่าพี่น้องของมันเนี่ย

แล้วก็ตัวขาวแบบนี้ก็ขาวปานเพชรอีก

ตรงเขาขอเขาใหญ่เขาเป็นควายชนลักษณะดี

เพราะว่าฝ่ายที่เอาไปเขาก็ชดใช้ค่าเสียเวลาให้แล้วด้วย

อย่าไปไกลอีกตั้งเป็นร้อยกิโลนะลูกนะ
ต้องบอกเขาว่าอย่าร้องเสียงดังนะลูกนะ

ผมก็อยู่ของผมดี